พาไปจังหวัดพยาวนะคะพาคุณผู้ชมไปเข้าวัด
วัดแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดบนยอดเขาที่มีบันไดนาคเนี่ยยาวที่สุดแล้วก็สูงที่สุด
นี่มีที่สุดมาแข่งเหมือนกันค่ะคุณ
เลยค่ะสำหรับวัดนี้ก็คือวัดพระธาตุจอมทองนะคะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอุทยานพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพยาวเลย
แล้วก็มีอายุเก่าแก่มากเจ็ดร้อยกว่าปีค่ะคุณ
คุณดูนะคะดูบันไดนาคนะคะยาวมากสูงมากค่ะ
เพราะว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ทั่วเมืองพยาวได้เลย

ถ้าหากใครที่มาเที่ยวชมวัดนี้อย่างแรกที่จะได้เห็นเนี่ยก็คือบันไดนาคอย่างที่บอก
เพราะว่าบันไดนาคเนี่ยทอดยาวตั้งแต่ทางขึ้นไปจนถึงตัววัดด้านบน
คุณสังเกตดูนะยอดสุดเนี่ยเป็นฉัดสีทอง
เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่บรรจุเส้นเกษาของพระพุทธเจ้า
พระธาตุอายุเจ็ดร้อยกว่าปี
บุด้วยแผ่นทองทั้งองค์เลยค่ะ
และดุลลายเป็นรูปสิบสองนักศัตริย์
แล้วก็ลายไทยอันสวยสดงดงาม
รอบองค์เจดีนะคะมีความประณีตสวยงามมาก
ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจตุรัสที่ซ้อนกันทั้งหมดสามชั้น

ภายในวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมืองพยาว
ให้ความเคารพแล้วก็นิยมมากราบไหว้อยู่บ่อยก็คือ
พระประธานในวิหารและพระเจ้าทันใจอายุหนึ่งร้อยปี
พระเจ้าทันใจเนี่ยนะเป็นที่เคารพนับถือมากเลย
เพราะว่าเขาคิดว่าไปขอพรขออะไร
ก็จะได้สมหวังดั่งตั้งใจแบบทันใจนั่นเองนะคะ
พระเจ้าทันใจกับพระประธานในวิหารเนี่ยแกะสลักจากหินทราย
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันจริงว่าให้โชคให้ลาบรวดเร็วทันใจ
อีกสิ่งหนึ่งก็คือรอยพระพุทธบาทคุณ

นี่ค่ะซึ่งเชื่อว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งเสด็จมาที่นี่นานแล้ว
สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวชมความสวยงามของวัด
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดก็อย่าลืมนะคะ
ไปที่จังหวัดพยาวแล้วแวะกันไปด้วย

อยู่ตรงข้ามกับวัดศรีโคมคำเลยค่ะ

แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นวัดที่แบบมีศิลปะสมัยล้านนาด้วยนะคะแล้วก็เป็นวัดเก่าแก่โบราณด้วย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยไปเที่ยวกัน
ประเทศไทยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมาก